อ่ายังอยู่กันที่เรื่องของการใช้รถใช้รานะคะ
อันนี้เป็นเหตุรถตู้โดยสารที่จังหวัดนนทบุรี
เขาบอกว่ากำลังขับรถไปรับส่งหลานไปโรงเรียน
แถวนั้นแหละปรากฏว่าอยู่ดี
มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามแล้วก็ปลาหินใส่กระจกจนแตกเลยนะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงว่าทำไมถึงโดนปลาหินใส่นะคะ
และเหตุการณ์นี้ผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้ว
แต่ยังไม่รู้ตัวคนก่อเหตุเลยค่ะ

นี่ไงเนี่ยคว่างใส่แบบนี้เลยนะคะ
ก็เป็นภาพวินาทีที่รถตู้โดยสารสายตลาดพงเพชรไซน้อยนี่แหละ
เขาบอกขับรถไปรับหลานที่โรงเรียนที่ย่านบางบัวทอง
ระหว่างนั้นก็เห็นวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกอย่างที่เห็นในภาพนี้เลย

และขณะที่รถตู้กำลังเลี้ยว
วัยรุ่นคนนี้ก็ปลาหินไปที่กระจกหลังรถเขาทันทีค่ะ

ก็แตกเป็นรูขนาดใหญ่เลยนะคะ
และก็จะมีภาพนิ่งด้วยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น
เป็นภาพของวัยรุ่นที่ก่อเหตุปลาหิน
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้อย่างชัดเจน
และพบว่ารถจักรยานยนต์นั้นไม่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดด้วย

ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมารถตู้ไซน้อยไม่ได้วิ่งโดยสารนะ

เขาบอกว่าขับมาปกติไม่ได้มีเหตุอะไรเลย
หรือรู้จักกับคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แต่อย่างใดนะคะ
น้าของผู้เสียหายเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังค่ะ
บอกวันเกิดเหตุหลานชายบอกว่า
ขับรถส่งผู้โดยสารเสร็จประมาณสี่โมงเย็น
จากนั้นตีรถเปล่าไปรับลูกที่โรงเรียน
ระหว่างที่ขับใกล้ถึงหน้าโรงเรียนผ่านสามแยก
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา
แล้วก็ปาก้อนหินขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเนี่ยไปที่กระจกหลัง
ทำให้เป็นรูขนาดใหญ่
นับว่ายังโชคดีมากที่ก้อนหินตกหลังรถ
ไม่ได้ไปโดนเด็กหรือโดนหลานเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นมาดูก็พบว่าวัยรุ่นคนดังกล่าวขี่หนีไปเลย
หลานยังบอกด้วยว่าคนก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีการขับรถเร็ว

ขับมาก็ขับช้าไม่รู้เหมือนกันว่าวัยรุ่นคนนี้ทำแบบนี้ทำไมนะคะ
อีกมุมเนี่ยก็คิดว่า หรือว่าหลานเราขับรถทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า

ก็เลยถามย้ำหลานไปหลายรอบว่าไปทำอะไรไหม

หลานเป็นคนขับก็ยืนยันว่าไม่เลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหลานชายต้องแบกรับค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
แล้วก็ต้องซ่อมกระจกใหม่ทั้งหมดกว่า ห้าพัน บาท
แถมยังมีค่าเช่ารถค่าน้ำมันอีกวันละพันห้าร้อยบาท
ซึ่งโชคดีที่เจ้าของรถใจดีเห็นใจ
ก็เลยไม่ได้คิดค่าเสียหายอย่างอื่นเพิ่มเติมมานะคะ

ที่เห็นในคลิปนี้มาปลาปึ้มแตก เขาก็ตกใจเขาก็หมอบก้มหน้าลงกับรถ แต่ตอนนั้นไม่มีเด็กไม่มีอะไรเพราะยังไม่ได้ไปรับหลาน
หนึ่งรถที่ผมขับกันทุกวันนี้มันเป็นรถเช่าอย่างน้อยผมเช่าวันละพัน
ค่าการ์ดค่ากินด้วยก็อยู่ที่ประมาณพันห้าต่อวันนะนะผมต้องหากันนะ
ทางคุณน้าของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ปลาหิน
เคยเกิดกับรถตู้สายนี้มาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
เหตุการณ์ครั้งนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นคั่วหรี่สองกลุ่มทะเลาะกัน
แล้วกลุ่มหนึ่งหนีขึ้นรถตู้แล้วบอกให้คนขับรีบขับออกไป
อีกกลุ่มเห็นว่ารถตู้กำลังจะหนีก็เลยปาก้อนหินใส่กระจกรถจนแตกนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเชื่อมโยงกับครั้งนี้ด้วยหรือไม่
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะหลังจากนี้ก็ต้องให้ทางตำรวจสนบางบัวทอง
ติดตามหาตัวคนร้ายซึ่งตำรวจยืนยันว่าเดี๋ยวยังไง
เร่งติดตามตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ